คือที่วัดแห่งหนึ่งเขาสร้างนรกกระภูมิไว้
ก็คือให้คนได้รู้บาปบุญคุณโทษ
คือธรรมดาบรรยากาศมันน่ากลัวอยู่แล้ว
ทีนี้พอยิ่งรกร้างป่ารกแล้วก็ไม่มีคนดูแล
มันยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลย

ชาวบ้านบอกว่าอยากให้ทางวัดดูแลหน่อย

นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นวัดแห่งนี้

ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทางวัดเพิ่งจะจัดพิธีพุทธาพิเศษ
พระพุทธรูปทันใจและไอ้ไข่เศรษฐีไข่เศรษฐีขี่ไก่
โดยมีประชาชนไปร่วมงานจำนวนมากนะครับ
แต่ว่ามีจุดหนึ่งก็คือบริเวณที่ทางวัด
จัดสร้างนรกกระภูมิให้คนได้มาเรียนรู้บาปบุญคุณโทษ
ทำไม่ดีทำบาปตายแล้วไปไหน

แต่ทีนี้คนที่เข้าไปที่วัดก็สังเกตเอ๊ะทำไมทางวัดปล่อยประละเลย
ไม่ดูแลเลยต้นย่าขึ้นรกไปหมดเลย
แล้วมันยิ่งน่ากลัวยิ่งสะพรึงเข้าไปใหญ่ ค่ะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกเดินกลางวันก็น่ากลัว
ยิ่งกลางคืนนะไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่มีใครกล้าเดินหรือขับรถผ่านแถวนี้เลย
เพราะบริเวณนรกกระภูมินอกจากมีรูปปั้นเปรตสูงสิบห้าเมตร
แล้วก็มีรูปปั้นผีสางอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะฮะ
ยังมีกู่หรือว่าเจดีนะเก็บอัฐิผู้เสียชีวิต
เรียงรายอยู่แถวนี้ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่
และบรรยากาศอย่างที่เห็นมันรกไปด้วยต้นหญ้ารกไปด้วยต้นไม้อะไรต่างๆนานาล่ะครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถาม
อย่างท่านเจ้าอาวาสวัดแม่ตะไคร้แห่งนี้คือพระใบดีกาเทียนใจเทียนชัยสุภัทโทนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยว่าโยมเอ้ยแต่ก่อนนะ
แล้วก็นรกกระภูมิแห่งนี้ก่อสร้างมาประมาณสิบปีแล้ว
ใช้เพื่อเตือนสติประชาชนเตือนสติชาวพุทธชาวบ้าน
ไม่ให้สร้างบาปสร้างกรรมตายแล้วจะตกนรกอย่างที่เห็นแหละครับ
และทีนี้มีการใช้เครื่องกลควบคุม
หุ่นรูปปั้นบางตัวสามารถเคลื่อนไหว
แล้วก็ส่งเสียงร้องได้เหมือนจริง
เปรตร้องยังไงอะไรโหยหวนยังไงก็ว่ากันไป
แต่ว่ามันมีระบบกลไกคือตู้หยอดเหรียญ
ในการเปิดปิดกลไกการทำงานของมัน
ต่อมามีโจรใจบาปเข้ามาทุบ

ขโมยเงินไปหลายต่อหลายครั้ง
ทางวัดก็มีการซ่อมแซมแล้วนะ
ซ่อมแซมทั้งตู้ติดตั้งใหม่ซ่อมแซมระบบกลไก
แต่ก็ถูกโจรเข้ามาทุบทำลาย

ทีนี้ครับไม่มีงบประมาณในการที่จะซ่อมแซม

ก็เลยทำใจปล่อยทิ้งร้างเช่นนี้มานานหลายปี
แต่มันก็สะท้อนนะพวกโจรใจบาปที่มาลักขโมยเงินอีกหน่อย

คือท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าคือไม่มีงบในการที่จะเอามาดูแลแล้ว
อุตส่าห์ให้แบบว่าคือคนที่มาชม บรรยากาศของนรกกระภูมิเนี่ย
หอดเหรียญไปให้เห็นหุ่นมันเคลื่อนได้ได้ยินเสียงร้อง
ก็เป็นเงินบุญในการที่จะใช้ในการพัฒนาวัดแต่ทีนี้มันไม่มีแล้วไง